เธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับนางเอกไซโสคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
นานมาแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ

เอเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพัน

ยี่สิบสาม ปีโหพี่แจ๊คนานมากค่ะ
ยาวนานมากคุณผู้ชมแล้วก็โด่งดังมาก

จะเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ได้เล่นค่ะตอนนั้นตอน
ตอนที่เล่นค่ะพี่แจ๊คเอค่อนข้างจะเด็กเลยล่ะสิบหกย่างสิบเจ็ด
แต่ตอนนั้นนะคะคุณแม่คิดแค่ว่าขอให้คนไม่ด่า
เรื่องเดียวก็ไม่เป็นไรกดว่าไม่ด่ารักเลย
แต่อยู่น้องเอ๊ก็แบบมีข้ามค่ายไปมาเนาะละครแล้วก็พักงานแสดง

ชีวิตมันก็ค่อนข้างจะพลิกผลันเราได้ทำอะไรที่แบบซ้ำเรารู้สึกว่า
เราอยากอยากมีความตื่นเต้นนะคะ
เราก็เปลี่ยนแล้วก็พอช่วงที่เราเล่นละครวันหนึ่งที่มันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
ยังนึกถึงวันที่แบบเอ๊เป็นเอกใหม่

พี่ตุ๊กตากันตนาก็จะพาไอ้ไปซื้อชุด
พาเอ๊ไปแบบดูเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้
แล้ววันนั้นเราก็กลับทุกวันนี้เราก็กลับมาทำอย่างนั้น

เราต้องขอบคุณเลยอะที่ผู้ใหญ่แบบทำให้เราอะค่ะ

เป็นคำถามที่หลายคนก็ยังถามจริงๆ
ดีใจนะคะพี่แจ๊คเพราะว่าคือเราห่างจากการเล่นละครมาประมาณหกปีแล้ว

ก่อนหน้านี้สี่ปีที่เอไม่เล่นเลยคือเล่นไม่ได้เลยคือเรียนอยู่
แล้วก็เป็นผู้จัดมันไม่มีเวลาอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เรียนจบแล้วก็คิดว่าถ้าจังหวะมันเหมาะสมลงตัว
แล้วก็มีบทที่เรารู้สึกตื่นเต้นที่อยากเล่นก็ได้เจอกัน
คำถามที่สองเมื่อไหร่จะมีแฟนคะ
พี่แจ๊คคะเราถามคำถามนี้
คำถามนี้ตั้งแต่เข้าวงการ ยี่สิบ กว่าปี
ผ่านไป คำถาม เดิมว่า ใช่ค่ะยังเหมือนเดิม ค่ะ
คือสำหรับเอ๊ะเอาตรงๆเลยนะคะก็ยังเหมือนเดิม
แล้วก็ไม่บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะแบบเหมือนชีวิตส่วนตัวไม่บอกหรือเปล่า
บอกว่าเอ๊ะโตแล้วนะเอ๊ะแบบอายุขนาดนี้

เพียงแค่ว่าเราไม่มีไง
แต่คือก็ไม่ได้บอกว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่มีเลย

ถ้ามีแฟนเดินมาทางเอว่าสบายดีหรือเปล่าคะ

ส่วนคติประจำใจที่ทำให้เอ๊ะอยู่ในวงการได้ ยี่สิบสาม ปี
ค่ะสำหรับเอเอคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของผลงาน ค่ะ ค่ะ

เพราะว่าเอไม่ใช่คนที่แบบมีกระแสตลอดเวลา

เราก็ไม่ใช่คนที่แบบสวยโดดเด่น

แต่สิ่งที่ทำให้เรายังคงได้รับโอกาสที่ดีก็คือ

คนจะรู้ว่าถ้ามอบหมายงานให้เอ๊ะเนี่ย

ทำมากที่สุดเท่าที่เอสจะทำได้

เดี๋ยวจะเชียร์น้องต่อไปนะคะ แล้ววันนี้บันเทิงไทยรัฐต้องขอบคุณ

ขอบคุณนะคะ คุณจะรู้ว่าถ้ามอบหมายงานให้เอ๊เนี่ย

เอ๊จะทำมากที่สุดเท่าที่เอ๊จะทำได้ค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา